พาไปเลาะรั้วทั่วไทยกันต่อเลยเดี๋ยวพาไปขึ้นเขาคิชกูฏ
จังหวัดจันทบุรีที่นี่ขึ้นชื่อมากว่าบรรดานักแสวงบุญเนี่ย
เขาจะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลกัน
ใกล้จะถึงช่วงที่เปิดให้ขึ้นไปแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าบรรดาจิตอาสาเขาก็เตรียมที่จะทำความสะอาดเขาคิดชะกูด
เพื่อพร้อมรองรับนักแสวงบุญในช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทนั่นเอง
นายวิทูรัฐศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ข้าราชการทหารตำรวจและจิตอาสาจำนวนมาก
เดินขึ้นเขาคิชกูธเพื่อทำความสะอาดปรับปรุงเส้นทาง
อำนวยความสะดวกเพิ่มความปลอดภัยนะคะ
รองรับนักแสวงบุญที่จะเดินทางร่วมงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท
พลวงเขาคิชกูธซึ่งเป็นเทศกาลประจำปี
ที่จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนประชาชนนักแสวงบุญ
ได้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรรอยพระพุทธบาท
ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาตามประเพณีในช่วงระหว่าง
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามถึงขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า
ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
รวมระยะเวลาหกสิบวันด้วยกัน
ก็คือปีหน้าช่วงเดือนมกราก็เตรียมไปได้เลย

ไม่กี่วันก็จะปีหน้าแล้วน้องใบตองจ๊ะ
ใช่แล้วแล้วก็พบว่าหลังจากที่ปิดช่วงเทศกาลเมื่อปีที่ผ่านมา
เส้นทางเดินเท้าได้ชำรุดซุดโทรมไปบ้าง
รวมทั้งมีเศษใบไม้กิ่งไม้ทับถมกัน
เช่นเดียวกับทางขึ้นเขาก็ได้รับผลกระทบจากน้ำกัดซ้อ

ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสามารถปรับปรุงเส้นทางให้แล้วเสร็จ
ก่อนเริ่มเทศกาลในปีนี้ได้ทันนะคะ
สำหรับปีนี้ปีที่จะถึงนี้
ใครอยากจะไปก็ไปร่วมกันช่วยทำความสะอาด
หรือว่าถ้าไปแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ
เราจะได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ด้วยนะคะ
ปีที่จะถึงนี้ก็จะมีรถบริการให้กับบรรดานนักแสวงบุญ
ขึ้นยอดเขาสามจุดเหมือนเดิม
ก็คือวัดพลวงวัดกระทิง
และหน้าที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูธ
และรถบริการจะวิ่งต่อเดียวจากพื้นล่างถึงลานพระศิวลีเลยนะคะ ก็สำหรับเขา
ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ
ถ้าใครจะไปก็วางแผนกันให้ดีแล้วกันนะครับ

คือประชาชนขึ้นไปเยอะมาก
ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมร่างกายให้ดีด้วย

ลำบากนะ เรื่องของสุขภาพร่างกายต้องดูแลให้ดีด้วยนะครับ